มาเฟียหมอชิดฮะรอบนี้ของขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ไปส่งคนแล้วก็ไปรับคนด้วย
พอไปรับคนเหมือนกับว่าเป็นการละเมิด

คราวนี้ มาเฟียเขาก็เลยล้อมหน้าล้อมหลังทุบรถอ๋อ
จนลุงเนี่ยตกอกตกใจฮะ

กูไม่มีปัญหากับพวกมึงหรอกกูไม่จำเป็น

หลักฐานไป ลงมา มึงถ่ายรูปกูทำไม

พี่พี่พี่ฟุตบาท
ดูดู ทำไม มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงแล้วพวกมึง ฮะ
พี่พี่เปิดให้ผมลงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้โดยสารก็รักลุงมากเลยนะพี่เปิดประตูให้ผมลงก่อน
คุณจะอยู่ทำไมแล้วคุณตีกันเองอะ เออเป็นปุ้ย เป็นปุ้ยปุ้ยก็ไม่อยู่
ถ้าเป็นเรานะไม่ต้องบอกหรอกกูลงแล้ว ไม่ลงแล้วไปตามตำรวจมาให้ไง
จะมีน้ำใจแต่เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องของเรื่องคือลุงแท็กซี่คนนี้ลุงลงณรงยงสูงเนินอายุหกสิบสี่ปี
แกไปรับผู้โดยสารจากในสถานีขนส่งหมอชิดพอรับผู้โดยสาร
เหมือนเขามีคิวของเขาแล้วลุงเนี่ยแกแฟบเข้าไป
แล้วไปรับผู้โดยสารได้เหมือนปลานอกน้ำมากินเหยื่อน้ำนี้
โอ้โหคนที่เขาคุมพื้นที่เขาก็โกรธดิ
โกรธคือเดินลัดถนนตัดถนนมาหาคนขับรถคันนี้

พอเจอลุงลงเนี่ยอยากให้ลุงลงลงดูวะลุงลงมึงก็ลงดิ
ไม่ลงกูลงกูก็โง่ดิครับถูกต้องลุงลง
ถ้าลุงลงลงเนี่ยรับรองว่าลุงต้องมีสิทธิ์ลงโลงแน่

รอบนี้เนี่ยมีการ ทุบหน้ารถก่อน แล้ว เปิดกระจก คุยกู ไม่มีปัญหาพวกมึง หรอกกูไม่ จำเป็น

แต่พอเปิดกระจกถ่ายรูปแล้วไปคุยกับมัน

ลุงก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
หวังว่าจะมีใครจัดการกับบรรดามาเฟียหมอชิดฟังลุงลง ค่ะ ผมก็ได้รับผู้โดยสารแล้วก็เดินวิ่งออกไป เขาก็ไปยืนดักอยู่ข้างหน้าถนนข้างนอกหนึ่งคน แล้วก็ผมก็จะเปิดประตูจะถามว่ามายืนขวางทำอะไร เขาก็ต่อยผมมาพอดีผมหลบ มันเฉียดหน้าผมไป และอีกคนนึง

ซี่ตามมาบีบแต่ลั่นแล้วก็มาจอดขวางหน้าผม
และคนนั้นก็ทำร้ายทำร้ายรถผมด้วย

เหตุการณ์นี้ลุงลงก็เอาคลิปหน้ารถของลุงลง
ไปแจ้งความกับตำรวจนครบานบางซื่อเรียบร้อยแล้ว

ไปดูว่าตกลงแล้วไอ้มาเฟียสองคนนี้มันคือใครกันแน่
พอส่งตำรวจไปแหมศรีกากีมาแต่ไกล

ตอนนี้ยังไม่เจอตัวสองคนที่อยู่ในคลิปดังกล่าวนี้นะครับ
แต่ลุงลงตอกย้ำว่าเหตุการณ์นี้ยังมีอยู่ฮะ
นี่คือระดับตำนานอีกเหมือนกัน

มาเฟียบขศมาเฟียหมอชิดก็มีอยู่จริงเช่นกันฮะ

โอ้ตายแล้วนี่เมืองหลวงนะ

กรุงเทพ เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ฮะ